แต่ว่าที่ไม่ต้องรอเลยก็คือเราไปร่วมยินดีกับโฉมหน้าคนดวงดีดวงเฮงที่ถูกลอตเตอรี่กันหน่อยดีกว่า
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเมื่อวานนี้ก็พูดไปแล้วนะหนึ่งท่านถูกไปสิบสองล้านมีมาอีกแล้วค่ะ
ส่วนใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ดวงดีดวงเห็งไปดูกันค่ะ
ท่านแรกนี่คนนี้เลยนะคะถือลอตเตอรี่ยิ้มแป้นมาเลยค่ะคุณป้าค่ะ
ใช่แล้วถูกโชครับทรัพย์ไปแบบหนักๆเลยจะบอกว่าไม่เบานะหนักๆนะเพราะ
ว่าคุณเห็นไหมว่าคุณป้าเนี่ยถืออยู่

นี่ค่ะดูเลขกันชัดเลยนะคะนี่เป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ
คุณป้าเขาบอกว่าไม่คิดไม่ฝันเลยว่า
จะถูกกับเขาสักทีนึงในชีวิตนะ
แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าไอ้ชุดเนี่ยซื้อมาจากที่ไหน
เพราะว่าปกติแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่เยอะอยู่แล้วซื้อก็หลายแห่ง
พอถูกขึ้นมาโอ้โหทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ
แต่ก็ยังนึกได้นะว่าจะต้องรีบวิ่งมาลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพักก่อน
แบบนี้ยังไงก็ยินดีด้วยนะจ๊ะ
ผ่านไปหนึ่งคนกับคนดวงดีรับปีใหม่ไทยแต่ยังไม่หมดค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งคนดวงดีที่ถูกรางวัลแต่คนนี้ถูกแล้วไม่ต้องรีบไปโรงพัก
ไปลงบันทึกประจำวันอะไรเพราะว่ารีบไปแก้บนกับเจ้าแม่ตะเคียนก่อนเลยจ้า

เจริญตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
หน้าสารเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยค่ะคุณ
น้อง จำได้ไหมข่าวนี้เราเคยเล่าไปก่อนหน้านี้นะ โอ้ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อเขาว่ากันยังไงบ้าง ครื้นเครงมาก เออจำได้
เขาบอกว่านี่ค่ะคือหลังจากที่ถูกโชคถูกลาบเนี่ยนะเขามาไล่รำแก้บนกันไป
เขาบอกว่ามากราบไหว้แล้วก็ขอเลขเด็ดที่ศาลเจ้าแม่นางวันทองต้นตะเคียนภายในวัดห้วยเจริญเนี่ยนะ
แล้วก็บอกกล่าวเอาไว้คุณจำได้ไหม
บอกว่าถ้าเกิดว่าถูกรางวัลแล้วเนี่ยจะนำรถแห่พร้อมกับครอบครัวมารำแก้บน
นี่ไงจำได้จำได้แล้วสารเจ้าแม่นางวันทองแล้วเขาบนกันเอาไว้แบบนี้
ถูกต้องนี่แหละค่ะเราก็เห็นมากันเป็นขบวนรถแห่แบบนี้แน่นอนแหละว่า
เลขเด็ดที่ถูกได้จากเจ้าแม่ไปก็คือเลขท้ายสองตัว สองสาม อ๋อเหรอ
ก็เลยนำไปซื้อลอตเตอรี่ปรากฏว่าถูกรางวัลจริงคุณ
ถูกมาสองหมื่นบาท ก็เลยรีบมาแก้บนให้กับเจ้าแม่เลยนะจ๊ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีชาวบ้านที่เขาได้รับโชครวมกันหลายแสนบาทมาด้วยนะ
ก็เลยมีการว่าจ้างวงดนตรีมาแห่มาร่วมกันรำแก่บนรอบศาลแม่นางวันทอง
รอบตามที่ได้บนบานสารกล่าวเอาไว้นั่นเองนะจ๊ะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะคะคุณผู้ชม
ดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเช่นเคย
แต่ยังไงก็แสดงความยินดีกับผู้โชคดีดวงดีดวงเฮงถูกรางวัลนะคะ
ถึงแม้ว่าจะเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวเลขหน้าสามตัว
รางวัลที่หนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่รางวัลที่สอง สาม สี่ ห้ายังไงก็ยินดีกับทุกทุกท่านด้วยค่ะ
ดิฉันก็มีลอตเตอรี่มานะแต่ไม่ถูก

ห้อยไว้ เป็นที่ระลึกเตือนใจ อีกข้างหนึ่งมีผ้าผูก เออ แล้วอีกข้างหนึ่งอะคะ เป็นความหวังครั้งใหม่
เพราะว่าเห็นเขาไปเจ้าแม่ตะเคียนแล้วเขาถูกกันไงก็เลยพกผ้ามาเองเดี๋ยวบุกไปเลย
เจ้าแม่ใบตองของผมเนี่ยไม่ถูกนะแค่เฉียด

แค่คำพูดว่าเฉียดแค่นี้โอ้โหมันก็มันก็บาดใจเขาแล้วล่ะผมว่านะ